ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่นนทบุรีนะครับ
ผู้ชายคนนึงเขาดื่มเหล้าแล้วเสียงดังนะ
เพื่อนบ้านที่เป็นญาติกันก็มาว่า
ทีนี้พอมีปากเสียงกันปรากฏว่าถูกมีดเนี่ยแทงเข้าไป
แล้วตัดคั่วหัวใจจนเสียชีวิตอยู่คาบ้านนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
คือเรื่องนี้ญาติพี่น้องของผู้ตายเขาบอกว่า

เมื่อคืนนี้สพรัฐนาธิเบสไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิต
บ้านอยู่ที่ตรอกรัฐนาธิเบสหนึ่งทับหนึ่ง
ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับในชุมชนคลองบางซื่อ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายสมคิด ราศีกฤษนะครับอายุ
ปีนะฮะนายสมคิตเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้านลักษณะถูกแทงใต้ราวนมซ้าย ตัดขั้วหัวใจพอดีหนึ่งแผลด้วยกัน
ภรรยาชื่อนางสาวอธิตยานะครับอายุยี่สิบแปดบอกว่านายสมคิต
ทำงานเป็นช่างสีของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
หลังเลิกงานเมื่อวานนี้เธอกับสามีไปงานศพของญาติที่นครปฐม

พอกลับมาถึงบ้านสามีดื่มเหล้านะประมาณสามทุ่มนะครับ
ตอนนั้นนายสายชนดีวุ่นอายุสี่สิบเจ็ดเป็นญาติบ้านอยู่ใกล้กัน
เดินมาที่บ้านมาต่อว่าสามีบอกว่าเสียงดังเหลือเกิน
แล้วก็หาว่าสามีไปด่านายสายชนด้วยเลยมีปากเสียงแล้วชกต่อยกัน
บอกตอนนั้นพยายามเข้าไปห้ามแล้วพยายามเข้าไปแยก
ตัวนายสมคิตเองก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปแล้ว
จนตีสองครึ่งฮะนายสมคิดสามีของเธอกลับมาที่บ้าน
กำลังมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะลงไปอาบน้ำ
ปรากฏว่านายสายชนมาอีกครับมาตะโกนเรียกสามีเธอ
ให้ไปเคลียร์ปัญหากันเมื่อค่ำเมื่อวานนี้ที่ยังเคลียร์กันไม่เสร็จ
พอสามีเธอลงไปนายสายชนไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย
ชักมีดขึ้นมาแล้วแทงใส่เลยฮะ แทงเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ
มันตัดคั่วหัวใจพอดีแล้วนายสายชนก็วิ่งหนีไปนะครับ
ส่วนนายสมคิตเนี่ยเสียชีวิตนะฮะโอ้โหนี่ครับเจ็ดโมงเช้าวันนี้ตำรวจ
จับตัวนายสายชนได้นะครับหลังจากย้อนกลับมาที่บ้านพักนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่ตอนที่จับได้คือสภาพยังไม่ส่างเมาเลย
ก่อเหตุเมื่อตีหนึ่งตีสองนะครับไปหาเรื่องเขาก่อนตั้งแต่ค่ำ
เมสนนนาขวัญก็มาสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ นายสายชนบอกว่า
ขอยอมมอบตัวนะเพราะรู้ว่ายังไงก็หนีไม่รอดก็เลยกลับมาที่บ้าน
แล้วก็มีอาการหิวเหล้าขาวด้วยจำได้ว่าเหลืออยู่ข้อนขวด
ย้อนจะกลับมากินเหล้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปมอบตัวที่โรงพัก
แต่มาถูกตำรวจจับได้ก่อนโอ้โหนี่ฮะ
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุบอกว่าโยนทิ้งน้ำไปแล้วไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
ซึ่งนายสายชนสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
นี่ที่โรงพักฮะ บอกว่าแทงเขาจริงนะบอกมีปากเสียงกันมาก่อน
อ้างว่านายสมคิดผู้ตายชอบมาด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายพูดแขวะทุกวัน
จนเป็นความแค้นสะสมวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้
นายสายชนเมากลับมาที่บ้านแล้วมาด่าเขาอีกก็เลยชกต่อยกัน
แล้วสายชนเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์หนีไปกลับมาที่บ้านตอนตีสองครึ่ง
พอรู้ว่ากลับมาแล้วก็เลยเดินไปหาจะไปเคลียร์ใจกันไม่ได้ตั้งใจไปฆ่า
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ แต่ว่านายสายชนเนี่ยอ้างว่า ผู้ตายเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายเขา
ก่อน นะฮะ ก็เลยใช้มีดเนี่ยเหวี่ยงออกไปไม่รู้ว่าโดนจุดไหนด้วยซ้ำที่หลบหนีเพราะตกใจจะหนี
ไปตั้งหลักเท่านั้น ผมเรียกออกมา บอกเอ็มมึงออกมานี่เลย ทำไมมึงใหญ่มึงใหญ่นักเหรอ
มันก็มันก็แบบ น่าเชิดยึดแบบ จะเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ผมก็เลยชักมีดข้างหลังเสียบไปเลย
พอเสียบปุ๊บ ผมมันถลาไปปุ๊บ มันก็ ล้มอะล้มหรือมัน ไม่ไหวก็ไม่รู้นะ

ไม่เดินก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งอะ
ไอ้หน้านู้นหน้านี้เปลี่ยนโอ้โหไปเรื่อยเฉย
อะไรก็รู้ไอ้หน้าหู
ด่าเสียหายแบบมันปิ่มแล้วอะมันก็ต้องล้นมาใช่ไหม
เราก็เลยบันดาลโทษะ
อยากจะขอโทษอย่างสุดซึ้งเลยแหละเพราะว่ามันมันเป็นเพราะ
มันเป็นเพราะไอ้เนี่ยไอ้คำพูดของลูกเขา มันไม่ดีมันไม่เข้าหูคนอื่นอะ
ผมว่าที่ทำไปก็ผมก็ขอโทษแล้วกัน ขอโทษครับ
โอ้โห คือเสียงยังอ้อแออยู่เลยใช่ค่ะ
บอกที่ทำไปก็ขอโทษแล้วกันนี่ฮะทุกผู้ชมครับแต่เขาเสียชีวิตนะครับ
คือวันนี้ญาติรับศพนายสมคิต ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสมรโกฏที่นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือแพทย์ชนะสูตรไม่พบเรื่องของโควิดนะฮะก็ให้รับศพมาบำเพ็ญกุศลได้นี่คือผู้ตายนะครับ
คือบรรยากาศก็โศกเศร้าแล้วฮะเราได้คุยกับคนในครอบครัวนะครับ
น้าสาวเนี่ยโอ้โหตอนที่รดน้ำศพหลานชายนี่ร้องไห้บอกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ส่วนแม่ก็บอกว่าที่ผู้ต้องหามาขอโทษเนี่ยคงรับไว้ไม่ได้
เพราะว่าฝั่งแม่เนี่ยแม่เสียลูกชายไปคนนึงนะ ไม่มีแม่คนไหนรับได้หรอกกับเรื่องนี้นะครับ
คือลูกชายเอาละดื่มเหล้าแต่เวลาดื่มเหล้าเนี่ยถ้าเขาจะโวยวายเขาโวยวายกับภรรยาเขา
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรไม่เคยไประรานใครทำไมถึงขั้นต้องมาแทงกันตายอย่างนี้
ไม่นึกถึงเด็กเหรอ เด็กตัวเล็กเนี่ยยังเหลือเนี่ยแล้วแม่ไม่มีแม่แล้วใครจะเลี้ยงเขา
เขามีกันสองคนเนี่ยลูกชายยังเล็กอยู่เลยเขาเป็นคนเฉย เขาไม่มีอะไรกับใคร
บางทีอยู่บ้านเขาโวยวายเขาโวยวายอยู่ในบ้านเขาไหม
เขาไม่ได้มีเรื่องกับใคร มันเกินไป มันเอาเต็มที่เลยไง
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เป็นญาติกันถามว่าต้องแทงกันตายเลยเหรอ
โกรธแค้นอะไรขนาดนั้น มันไม่ใช่อะพี่เขาเป็นคนดีนะช่วยเหลือตลอด
พี่น้องรักทุกคน ใครเรียกไปไหนก็ไป
เขาไม่มีอะไรนะเขาเป็นเด็กดีมากเลย
หลานออกไปนอกบ้านแล้วทีนี้มันรอแทงอยู่แล้ว
ใช่อันนี้มันจงใจฆ่าพี่ ใช่เจตนาฆ่า
หนูไม่เชื่อหรอกว่ามันไม่ตั้งใจ
มันอยู่คนละหลังมาเคาะประตูเรียกแทงมันใช่ไหมพี่
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่น่าสงสารแล้วก็เห็นใจที่สุด
ก็คือภรรยาแล้วก็ลูกของผู้ตายนะครับภรรยาก็คือ
นางสาวอธิตยานะครับ เป็นพยานคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เธอบอกเธอเห็นเหตุการณ์นะครับบอกยังทำใจไม่ได้นะครับ
ก่อนที่สามีจะเสียชีวิตเนี่ยเพิ่งวีดีโอคอลไปคุยกับลูกชายสองคน
ลูกชายสองคนตอนนี้ติดโควิดรักษาโควิดอยู่
นี่ฮะ คือลูกชายสองคนยังตัวเล็กอยู่เลย
แล้วบอกกับพ่อตอนนี้รักษาโควิดอยู่นะบอกกับพ่อว่า
หนูอยากกินหมูกระทะเหลือเกิน พ่อบอกว่าเนี่ยฮะ
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดก็ออกแล้วลูกเดี๋ยวจะพาไปกินหมูกระทะ
สุดท้ายภรรยาบอกว่าถ้าวันที่สิบเจ็ดลูกออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย
คือมางานศพพ่อ คือมางานศพพ่อนะครับ
เธอก็จะเก็บศพสามีเอาไว้ก่อนนะครับจะสวดถึงสิบแปดกันยายน
ลูกชายจะออกจากโรงพยาบาลสิบเจ็ดกันยาแล้วสิบเก้าก็จะชาปนกิจนะครับ
ก่อนเกิดเหตุสองสามวันเธอบอกมีรางสังหรณ์
สามีเล่าว่าฝันถึงคนในครอบครัวที่ตายไปแล้ว
ก็คือทั้งลุงทั้งย่าแล้วก็พ่อ มาชวนมาชวนสามีให้ไปอยู่ด้วย
เล่าให้ภรรยาฟังแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก

คนร้ายความจริงมีศักดิ์เป็นน้าของเธอนะ
แล้วที่คนร้ายบอกขอโทษกันแล้วกันกับสิ่งที่ทำไป
ภรรยาของผู้ตายบอกว่ารับไม่ได้นะฮะ

ขอโทษอะไรตอนนี้เขาตายไปแล้ว
ที่สามหนูก็ต้องรักษาไหนจะลูกหนูสองคนแล้วหนูต้องทำงานคนเดียวหนูต้องเป็นเสาหลักอะ ทำทำไมทำไมไม่คิด ว่ามันจะลำบากไหม
เด็กในกำพาพ่อ ไม่ได้จะบอกลาอะไรกันเลย
แต่เขาได้คุยกับลูกทางโทรศัพท์อยู่ว่า
คุยกันกับลูกนะคะลูกบอกว่า
พ่อหนูอยากกินหมูกระทะนะ
พ่อเขาก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจะทำให้กินนะลูก
ได้คุยกันแค่นี้แล้ว แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
หนูให้อภัยน้าไม่ลง
ทำไมน้าไม่คิดถึงเด็กตัวเล็กตามดำมั่ง
เขาจะต้องกำพาพ่อเขาจะต้องไม่มีพ่อเหมือนเด็กคนอื่นเขา
และตอนนี้เขาก็กำลังรักษาตัวโควิด

แล้วทีนี้ก็คือจะไม่ได้เจอกันเลย

แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ